ทุกผู้ชมครับดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สพนาโดนจังหวัดนครพนมหน่อยนะฮะ
มีหนุ่มคนหนึ่งอายุยี่สิบเอ็ดปีบอกว่าเขาไปเจอรถกระบะสีขาวคันหนึ่ง
คิดว่าเป็นคู่กรณีที่เคยมีปัญหากัน
ก็เลยมาถ่ายภาพเอาไว้ แต่มันไม่ใช่นะอืม
แล้วกระบะคันนั้นเจ้าของรถเป็นตำรวจ
สุดท้ายมีเรื่องมีราวกันนะฮะถึงขั้นวางมวยกันบนโรงพักเลยนะครับ
ชายหนุ่มคนนี้ที่เขาบอกว่าถูกตำรวจในโรงพักทำร้ายเนี่ย
นี่เป็นลูกของอดีตผู้ใหญ่บ้านนะครับ
เป็นช่วงทะเลาะวิวาสกับตำรวจยศสิบตำรวจตรีนายหนึ่งของสพนาโดนนะฮะ
พักตรงนี้เลยนะครับ บอกว่ามาทำร้ายเขานะ

คือทางตำรวจเนี่ยไม่พอใจที่หนุ่มคนนี้ไปถ่ายรูปรถกระบะของเขา
เพราะหนุ่มคนนี้เข้าใจผิดคิดว่าเป็นรถของคู่กรณี
ฉวยโอกาสที่ชายหนุ่มคนนี้กำลังเผลอ ชกต่อยเข้าไป
ค่ะหลายหมัดเลยบนโรงพักเหตุการณ์เกิดขึ้นสามทุ่มกว่านะฮะ
คืนวันที่สิบหกตุลาคมที่ผ่านมา ที่สพนาโดนจังหวัดนครพนม
นี่ ร่องรอยบาดแผลนะฮะ
ผู้ชายคนนี้ชื่อนนนะชื่อเล่นนะฮะชื่อนนอายุยี่สิบเอ็ดปี
เขาบาดเจ็บที่ใบหน้าฟกช้ำตามร่างกายหลายแห่งนะครับ
ส่วนพ่อเนี่ยเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านดงมะเอกนะครับในพื้นที่นครพนมนะฮะ
ชื่อนายอนุชิตเพชรัตน์อายุ๔๙
พ่อเนี่ยถ่ายคลิปเอาไว้คลิปที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
แล้วก็พาลูกชายไปตรวจร่างกายแล้วเดี๋ยวจะไปแจ้งความดำเนินคดีกับตำรวจที่ทำร้ายลูกชาย
แล้วจะขอให้ย้ายด้วยนะครับ
ส่วนนนเนี่ยนะฮะนนบอกว่าก่อนจะเกิดเหตุในคืนวันนั้น
ไปกินข้าวกับพ่อที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งห่างจากโรงพักที่เกิดเหตุประมาณหนึ่งกิโลเมตร
นั่งกินข้าวกันอยู่มีรถกระบะสีขาวคันหนึ่งขับมาจอดหน้าร้าน
นนบอกผมก็จำผิดมันคล้ายกับรถของคู่กรณีที่เคยขับรถชนเพื่อนผม
ก็ลุกขึ้นไปไปถ่ายรูปรถกระบะคันนั้นเลย ปรากฏว่าเจ้าของรถเป็นตำรวจฮะ
ตำรวจนายนั้นสิบตำรวจตรีนะฮะของสพนาโดนไม่พอใจนะ
เรียกเพื่อนตำรวจสี่ห้านายมาล็อกตัวนนกับพ่อไปโรงพัก
บอกว่าต้องตรวจปัสสาวะ พอไปถึงเนี่ย ไม่ได้ตรวจปัสสาวะ
หรือถ้าเกิดเขาผิดอะไรมาถ่ายรูปจะถ่ายว่ามินประมาทอะไรก็แจ้งความไป ค่ะ
นนบอกอยู่ดีล็อกผมเข้าห้องปิดไฟแล้วรุมซ้อมรุมทำร้าย
โชคดีที่พ่อไปด้วยพ่อก็เลยเอามือถือมาถ่ายคลิปเอาไว้ ค่ะ
ไม่อย่างนั้นไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมากกว่านี้หรือเปล่า
ผมเห็นในเขาอะขับรถไล่ชนรุ่นพี่ผมแล้วทีนี้ผมจำรถได้
แล้วผมก็ไปเจอที่อีกร้านหนึ่ง แล้วผมก็ไปถ่ายรูปรถ
ก็กำลังก้มแบบกำลังจะขี่ครับเขาก็ ใส่ข้างหลังเลย แต่นนท์เขาก็ยืนยันว่ากระบะคันนั้นมันใช่นะที่เคยขับรถชนรุ่นพี่เขา
แต่เจ้าของรถที่เป็นตำรวจเขาบอกมันไม่ใช่

แต่แม่ของผู้เสียหายนะครับบอกว่าเหตุการณ์นี้แม่ไม่พอใจมาก
คาใจกับพฤติกรรมของตำรวจที่ก่อเหตุมาก
มาทำร้ายร่างกายลูกชายทำไมจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะครับ
แม้ว่าคู่กรณีจะพยายามติดต่อขอเจรจาก็ตาม
สู้ให้ถึงที่สุดเพื่อให้ให้ได้ข้อเท็จจริง
ครับแล้วตอนนี้คือได้มีทางเจ้าหน้าที่เลยมาติดต่อหรือยัง
เคยมาแล้วค่ะเมื่อวันที่สิบเจ็ด แต่ว่าแต่ว่าเรา คือเขาก็จะมาในในในที่อยากให้ไกลเกลี่ย ครับ อ่า
กันเนาะค่ะเนาะ ค่ะแต่ว่าเราค่ะคือ คือยังไม่ไม่ไม่โอเคกับเรื่องนี้นะคะ ยังยังติดใจอยู่นะคือ ครับ อ๋อ
ทางด้านของตำรวจนะครับท่านผู้ชมครับผู้บังคับการตำรวจภูธร

พลตมตรีธวัชชัยถุงเป้าตอนนี้ทราบเรื่องแล้วนะครับ
บอกว่าได้สั่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้แล้ว
แล้วก็สั่งย้ายสิบตำรวจรีที่เป็นคู่กรณีกับชายหนุ่มผู้เสียหาย
ให้ขาดจากตำแหน่งเดิมที่สพนาโดนแล้วให้ย้ายไปที่สพบ้านกลาง
อำเภอเมืองจังหวัดนครพนมก่อน ถ้าผลออกมาว่ามีความผิดจริง
ก็ต้องถูกดำเนินคดีทั้งทางวินัยและอาญาอย่างเด็ดขาด
มสาเหตุเบื้องต้นทางผู้การจังหวัดนครพนมบอกว่า
พักหลังเวลาราชการไม่ใช่ช่วงปฏิบัติหน้าที่ แล้วสถานที่อะคะ
แต่สถานที่มันคือโรงพัก นะ ใช่ไหม ใช่ไงคะ อืม
คุณไปพาเข้ามาแล้วก็เนี่ยฮะแล้วไปทำร้ายเขา